สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน ดาวสุภัสรา
สภาพอากาศเริ่มต้นสัปดาห์ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่ง
ส่วนตอนบนของประเทศอากาศหนาวปนฝนค่ะ
ช่วงนี้ภาคใต้ฝนเยอะเป็นพิเศษเนื่องจากลมหนาวจากประเทศจีน
กดร่องฝนให้ลงมาพาดผ่านพื้นที่ภาคใต้และภาคตะวันออก
บวกกับลมมรสุมฝนประจำฤดูที่ยังคงพัดปกคลุมภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
ส่วนภาคอื่นๆฝนลดลงชัดเจนแต่ว่าอากาศร้อนจัดในช่วงกลางวันค่ะ
ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยนะคะ
ค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตรค่ะ
อุณหภูมิวันนี้ต่ำสุดที่วัดได้ ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด องศาเซลเซียส
ภูเรือจังหวัดเลย สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส และเขาเขียวจังหวัดนครนายก สิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครยังคงมีฝนนะคะอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ลมหนาวจากประเทศจีนพัดลงมาต่อเนื่องนี่คือหนึ่งสัญญาณสำคัญว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวค่ะ